การทำกิจกรรมกันในครอบครัวกันหน่อย
หมูกระทะแล้วก็นั่งล้อมวงกันปิ้งกันย่าง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แบบเป็นกิจกรรมดีของครอบครัวนะ
ใช่ค่ะชื่อว่าสงกรานนี้หลายครอบครัว
เตรียมกิจกรรมแบบนี้แหละล้อมวงกินหมูกระทะ

แต่ว่าเรื่องการกินหมูกระทะของครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดลำปาง

เพราะว่าครอบครัวนี้เขาปิดห้อง
แล้วก็เปิดแอร์จุดเตาถ่าน
เอาหมูกระทะมาปิ้งมาย่างกันในห้อง
จนทำให้เกิดควันฟุ้งเต็มห้องไปหมด
แล้วทำให้เด็กน้อยซึ่งเป็นหนึ่งในครอบครัว
ที่มาตั้งล้อมวงกินหมูกระทะ

ต้องเรียกรถพยาบาลมารับถึงที่บ้าน
เปิดแอร์ปิดห้อง หมู กระทะควันกระจาย

อาสาสมาคมกู้ภัยธรรมสถานลำปาง

คุณคนในวงหมูกระทะเป็นลมกันห้าคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สามสิบสอง
ถนนสายวัฒนธรรมตำบลหัวเวียงอำเภอเมือง
ซึ่งกลุ่มผู้ป่วยมีเด็กหญิงสามคน
คืออายุเก้าขวบแล้วก็สิบสามปี
ที่เกิดอาการอาเจียนเวียนศีรษะหายใจไม่ออก
ถือว่าอาการหนักต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ลำปางโดยเร่งด่วนนะครับ
ขณะที่ผู้เป็นตาของเด็กก็เล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุได้มีการนัดรวมญาติกันที่บ้าน
ล้อมวงกินหมูกระทะเตาถ่านภายในบ้านรวมเจ็ดคน
เนื่องจากอากาศร้อนก็เลยตัดสินใจกันว่า
เข้าห้องกันเถอะเปิดแอร์ปิดห้องจะได้เย็น

แต่ปรากฏว่าขณะที่ปิ้งย่างหมูกระทะกันอยู่นั้น
ก็มีควันไฟจำนวนมากลอยตลบอบอวนอยู่ภายในห้องเลย
จากนั้นคนที่อยู่ในห้องก็ทยอยเป็นลมทีละคนสองคน

ปิดห้องกินหมูกระทะครับอากาศมันไม่ถ่ายเท
แล้วทีนี้พอกินไปกินมาแล้วเนี่ยเด็กมันเหมือนกับขาดอากาศอะ
พอลุกขึ้นปุ๊บมึนหัวหนักหัวเหมือนคนเมาอะ
เซเลยล้มตึ้งล้มตึ้งทีละคนสองคนสามคน
ก็เลยยกออกมาข้างนอก ให้สูดอากาศบริสุทธิ์
แล้วก็เอาพวกยาดมยาหมอให้ดม ขึ้นฟื้นไว

เปิดแอร์ปิดห้องคิดว่าคิดว่าเหมือนในห้างไง
นี่แหละครับก็สรุปกันได้นะฮะทางญาติบอก
เพราะว่าขาดอากาศหายใจและอากาศไม่ถ่ายเท
ดังนั้นในครั้งหน้าห้ามลูกหลานเอ้ย
อย่าเอาหมูกระทะเข้าไปกินในห้อง
แล้วก็เปิดแอร์ปิดห้องโดยเด็ดขาดนะครับ
เราจะเห็นบ่อยนะคนที่ชอบหมูกระทะ
แล้วก็สั่งมาทานกันในห้องโดยเฉพาะคอนโดหรือว่าอพาร์ทเมนต์
นักศึกษาเขาชอบเขาก็จะมาทานกันในห้อง
อยู่หอด้วยกันนะสั่งมาทานกัน

แต่ว่าเพื่อเป็นการป้องกันระวังควันเนี่ย

แล้วค่อยไปคีบแล้วเอากลับเข้ามากินในห้อง

เพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่ที่เขาปิด
ถ้ามีควันมันจะเกิดลักษณะของการหายใจไม่สะดวก